อุบัติเหตุอันนี้กันหน่อยนะคะที่สมุทรปราการเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพรถเก่งคันนี้เละแบบนี้คือไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าแล้วรถมันโอบล้อมไปเลยเห็นไหมเหมือนกอดเสาไว้เลยแล้วมันเละแบบนี้เลยนะคะคนขับเสียชีวิตคาที่ แต่ก่อนหน้านี้มันมีกระแสออกมาว่าเอ๊ะเป็ครับ นการเทสรถเหมือนกับทดสอบสมรรถนะความเร็วความแรงของ
จริงแล้วเป็นคนขับแต่กระเด็นมาอยู่เบาะนั่งด้านซ้าย แล้วติดอยู่ในซากรถต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมา ชิ้นส่วนรถเนี่ยกระจายเต็มพื้นเลยคราบน้ำมันไหลเป็นทางยาว เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองกว่าๆริมถนนศรีนครินทร์นะคะมันเป็นทางโค้งพอดีในพื้นที่ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดครับสมุทรปราการเพื่อนผู้เสียชีวิตที่เขาตามมาทีหลัง
อะนะเขาบอกว่า รู้มาว่ารถของเพื่อนคันนี้ คลัตช์มันมีปัญหา แต่ไม่แน่ใจว่ามันใช่สาเหตุหรือเปล่า นายอาริฟอายุยี่สิบเอ็ดชาวบ้านที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับจุดเกิดเหตุเขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกโอ้โหได้ยินเสียงรถเนี่ยดังมากค่ะฟังเสียงชาวบ้านที่เขาได้ยินและเห็นเหตุการณ์นะคะ ครับ

กล้าออกมาดูกันแต่พอดังตู้มประสบเหตุแล้วเนี่ยเขาก็ตกใจกันชาวบ้านก็ออกมาดู วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่อีกรอบหนึ่งนะคะไปคุยกับเจ้าของบ้าน
ตรงจุดที่รถชนเสาไฟฟ้าพอดีเลยค่ะ
นายเพียรพงศ์อายุห้าอายุหกสิบเขาบอกว่าได้ยินเสียงรถ
เสียงขับมาดังมาตั้งแต่แยกการไฟฟ้ามุ่งหน้าแยกศรีเทพา
แล้วก็เพื่อนผู้เสียชีวิตตามมาทีหลัง
เขาบอกว่าเขาทะเลาะกับแฟนมา
แล้วเพื่อนก็ขับตามหลังกันออกมา

ได้ยินเสียงดังตู้ม สะดุ้งตื่นเลยครับ
ผมนอนอยู่ข้างบนนะ ก็ได้ยินเสียงดัง ได้ยินเสียงดังเลยเหรอครับ แล้วยังไงฮะ ตี
ประมาณตีสองสิบห้านาที ตีสองสิบห้านาทีเลยแหละ ลงมาดูก็ ตีสองกว่า อ่า
ก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะเขาก็อยู่ตรงนี้ผมก็ยืนอยู่ ก่อนหน้านั้นรถน้องก็เคยมีปัญหาเลยไหมครับ ไม่มีนะครับ

เขาก็ใช้งานได้ของเขาปกติไม่ได้มาเซอร์วิส

Service เดือนแต่คือมาเขาจะมาแวะมาหาพี่ประจำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมาที่อู่
เขาจะมาหาเพื่อนเขาครับ

น่าจะลื่นเห็น น้องบอกว่ามีคราบน้ำมัน

นะคะก็เพราะว่าก่อนเกิดเรื่องเนี่ย

ทีนี้เขาบอกว่าอาจจะรถลื่นหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยนะคะ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตเขาให้ข้อมูลแบบนี้
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนั่งคุยกับเพื่อนเป็นกลุ่มที่ชอบแต่งรถ
แล้วมานั่งกันที่อู่นี้ค่ะตั้งแต่ค่ำแล้ว
แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีการดื่มอะไรนะ

ระหว่างทางไม่เห็นเพื่อนขับรถตามหลังมา

ปรากฏว่าเพื่อนประสบอุบัติเหตุซะแล้ว
ก็เขายืนยันว่าไม่ได้เป็นการแข่งรถ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการทดลองรถลองสมรรถนะของรถหรืออะไร

อาจจะคลัชมีปัญหาอาจจะถนนลื่นหรืออะไรหรือเปล่า
วันนี้เพื่อนของผู้เสียชีวิตเขาบอกนะคะ
ทางตำรวจสพเมืองสมุทรปราการบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวรถอาจจะมีปัญหา
เพราะว่ามันมีรอยคราบน้ำมันไหลเป็นทางยาวเลย
แล้วเหมือนกับล้ออาจจะลื่นน้ำมันหรือเปล่า

เสียหลักเสยไปบนทางเท้าแล้วหมุนไปชนกับเสาไฟ
อันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะแต่จะใช่สาเหตุจริงหรือเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวรอสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครับ